จากกรณีที่พนักงานสอบสวนสนทุ่งมหาเมฆ
มาสอบปากคำเพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหา
ฐานความผิดพรบโรคติดต่อแล้วก็ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
กรณีที่มีการจัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิดภายในโรงแรมหรูแห่งหนึ่งย่านสาธรณ์นะคะ
เจ้าตัวจะส่งหนังสือพร้อมกับแนบหลักฐานใบรับรองแพทย์
เพื่อจะขอเลื่อนนัดเนื่องจากว่าตอนนั้นยังไม่ครบกำหนดการกักตัว
ผู้กำกับการสอนอทุ่งมหาเมฆแล้วก็พนักงานสอบสวนสอนอทุ่งมหาเมฆค่ะ
เพื่อที่จะมาสอบปากคำพร้อมกับรับทราบข้อเก่าหา
ความผิดฐานพรบโรคติดต่อและพรกรฉุกเฉิน
จนเป็นเหตุให้ผู้ร่วมงานติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ราย
ทางด้านมะตูมเองเนี่ยค่ะก็มีการเปิดเผยบอกว่าเข้าพบตำรวจตามหมายเรียก
เบื้องต้นรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาในความผิดฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
โดยในทางคดีนั้นเนี่ยทนายความได้เตรียมหลักฐานแล้วก็ข้อมูลมามอบให้กับพนักงานสอบสวนแล้ว
ส่วนจะมีการเชิญบุคคลใดมาสอบปากคำเพิ่มเติมหรือไม่นั้น
ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของพนักงานสอบสวนด้วยค่ะ
ส่วนตัวของมะตูมเองเขาบอกเขาน้อมรับความผิดทุกอย่าง
แล้วก็อยากจะขอโทษทุกคนที่ถูกพาดพิงจากความประมาทเลินเล่อของตัวเอง
ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าโอ้โหเขาบอกแย่ที่สุดในชีวิต
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เนื่องจากว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเอง
ถือเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุด
หลังจากนี้ก็จะต้องระมัดระวังตัวแล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น
ขณะที่นายพิสิทธิ์ชุติพรพงชัยทนายความ
แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวน
จะรวบรวมพยานหลักฐานนำส่งพนักงานอายการ

ส่วนสารจะมีคำพิพากษาอย่างไรนั้น

ตุมทำหน้าที่ของตุมได้ดีที่สุดเท่านี้แล้ว
ก็คือทำผิดอะไรที่ผิดก็ว่าไปตามผิด
พร้อมรับความผิดนี้ไม่ว่าผลจะออกมายังไง
สุดท้ายแล้ว ตูมพร้อมให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายอยู่แล้วครับ
มันเป็นสิ่งที่ตูมก่อไว้แล้วตูมควรได้รับมันนะครับ
จริงตูมถามว่าตูมไม่มีสิทธิ์ที่จะมาโอเคหรือไม่โอเค
กับคนที่ออกมาไม่พอใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
มันเป็นผลจากการกระทำของตูมเอง
ซึ่ง ตูมพร้อมที่จะรับชะตากรรมทุกๆอย่างที่จะเกิดขึ้นต่อไปจากนี้อยู่แล้วครับ เจ็ดสิบเอ็ดนั่นนะฮะเป็นมะตูมก็คือ อะอย่างนี้อย่างนี้ล่าสุดค่ะทางศาลก็พิจารณาพิพากษาแล้วนะ
โทษจำคุกจึงให้รอการลงโทษไว้หนึ่งปี
ก็มีการให้คุมความประพฤติจำเลยนะคะ
โดยจำเลยต้องมารายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่
ประพฤติสามเดือนต่อครั้งในกำหนดหนึ่งปีนี่แหละค่ะ
แล้วก็ห้ามมิให้จำเลยร่วมชุมนุมหรือทำกิจกรรมหรือมั่วสุม
ในสถานที่แออัดในลักษณะเช่นเดียวกับการกระทำในความผิดครั้งที่ผ่านมาเนี่ยในคดีนี้
ภายในกำหนดเวลาสามเดือนอันนี้คือห้ามนะคะ